ดูแต่ละข่าวมั้งแต่ตีห้าครึ่งนี่ขมวดคิ้วทั้งนั้นเลยนะ

มีเบาบ้างไหม ไม่ต้องขมวดคิ้วแล้วเดี๋ยวให้ดู

คนนี้ตั้งใจมากภูมิใจนำเหนอสุด
เพราะว่าอะไรเป็นไอดอลพี่เบิร์ตเลย
เขาขายผักค่ะแล้วดูเป็นไอดอลพี่เบิร์ตยังไง อ่า
มันบังใจ มันไม่สวยวิไลแต่หัวใจไม่มีเล่ห์กล
ระยะทางวัดกำลังของลุง
จนวันเวลาวัดน้ำใจของคน
รักลุงดำให้นานๆเถิดนะนมน
จะได้รู้ใจคนว่ามีเลขกลหรือเปล่า
เป็นไงอะ ไอดอลปะ
ถ้าน้ำเสียงอย่างนี้ควรค่าแก่การปรบมือให้

น้ำเสียงแบบลุงดำควรค่าแก่การปรบมือให้

ถ้าถ้าแบบบางคนเนี่ยตบทีเดียว
รักลุงดำคนนี้บ้าง นี่ พอก่อน เออ

เดี๋ยวพี่พยายามฟังว่าเพลงอะไร

ลุงดำแต่งเอง นี่ไง

ลูกค้าไม่แน่ใจว่าจะไปฟังเพลงหรือจะไปซื้อผักจากลุงดำกันแน่
เพราะว่าร้องเพลงมัดใจแบบนี้เนี่ยนะคะ

แข็งแรงอะ ใช่ลุงสังเวียนชัยศิลป์ค่ะ
เป็นชาวสิงห์บุรีและเป็นพ่อค้าผักอารมณ์ดีดี

ก็เร่ไปขายผักตามหมู่บ้านแล้วก็ร้องเพลงเพราะแบบนี้นี่แหละค่ะ
ลูกค้าดักรอลุงดังมาร้องเพลงเอ้ยมาซื้อผัก
ลุงดำบอกว่าพวกพืชผักสวนครัวเหล่านี้นะนะ
เป็นผักผักปลอดสารลุงปลูกเองขายมาสามสิบกว่าปีแล้ว

ทั้งกล้วยมะกรูดมะนาวมะม่วงมะเขือตังกวาโอ้ย
เพียบเลยคุณผู้ชมดูสวนลุงดำสิ
แล้วไม่ใช่แค่เอามาขายเองนะ

แล้วเวลาที่ลุงเร่ขายเนี่ย

แต่ ว่าหักต้นทุนต่างๆแล้วเหลือ กำไรเขาเรียกหน่อไม้อะไรนะครับลุงครับ ลุงครับช่วย

จุดเด่นของลุงดำคืออะไรอะผักสดเหรอผักปลอดสารเหรออ๋อ

เด็ดสุดแล้วคนชอบคนชอบแล้วลูกค้าขอเพลงอะไรนะ
นักข่าวก็เลยตามไปไงเจอลุงดำแล้วใช่ไหม
ตามไปเจอป้าสุนันป้าสุนันเมียลุงดำนั่นแหละ
อุ้ยเพื่อนบ้านกับป้าสุนันนะช่วยกันเก็บผักใหญ่เลยนี่

แล้วคิดดูนะพอแต่ละคนพอเก็บผักมาแล้วใช่ไหม
บางทีเอามาหั่นให้ หน่อไม้อ่อนๆเลยว่าเฮ้ย ใช่เอามาหั่นเอามาล้างเอามาปอกให้แบบนี้นะ
ลุงดำก็ร้องเพลงกล่อมทุกคนไปด้วย ใช่ ร้องคลอไปด้วย
ลุงดำบอกว่าที่ทุกคนแฮปปี้ลุงว่าที่ผักลุงมันงาม
เพราะว่าผักมันก็คงจะชอบฟังเสียงลุงร้องเพลงนั่นแหละ
แต่ว่าทางวิทยาศาสตร์เขามีนะ เออใน เปิดเพลง ร้องเพลงนะ

จันทร์ที่สิงห์บุรีแล้วนะคะขายดีแข็งแรงแข็งแรงนะคะลุง

น่ห์เพราะเสียงเพลงเหรอ อ้าวธรรมดา ธรรมดาด้วย
แต่งดี ร้องได้ บางคนแต่งก็ ค่ะ เออ